ฟุตบอลค่ะรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ตอนนี้ทีมไทยจะแข่งกับอินโดนีเซีย

เป็นช้างสาว ช้างศึก ช้างศึก ที่หัวเนี่ยคือหูช้าง
หูช้าง นี่นะคะฟุตบอลไทยสู้ๆค่ะ แต่ เดี๋ยวเดี๋ยว

แรดไง เอาคุณแม่ด่าหนูทำไมอะ

เท่าคุณแม่ ตายแล้ว เจอละครที่เราเล่นอยู่หรือเปล่า งั้น ไม่คืออยากเพราะว่าอย่างฟุตบอลไทยเนี่ยคุณแม่
ไปฟุตบอลโลก ใช่ ยังไม่ติดสักทีนะ แต่ก็ไม่มีเคยติดรอบในอยู่แต่ก็ไม่ในมาก ไม่เคย ใช่ยังไม่เคยได้ไปแบบเตะ ฟุตบอลโลกไง
ส่งไลน์มาพูดคุยกันฮะร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย
ในการสู้ในวันนี้ด้วยนะฮะ
ข่าวแรกนั้นกลายเป็นเรื่องพระพระเจ้าเจ้าเข้าวัดกันนะคะ

ก็คือมีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คว่าสโลชาอยู่บรรยงก็โพสต์คลิปวิดีโอ
มันเป็นเหตุการณ์ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็มีปากเสียงด่ากับผู้ชายคนนึง
ก่อนที่พระเนี่ยจะลุกขึ้นมาสะบัดจีวอนออก
แล้วก็เข้าไปต่อยชายคู่กรณีต่อหน้าต่อตาคนในหัวลำโพงนี่

สะบัดจีวรจีวรออกเหลือแต่เนี่ยผ้าผ้าพาดอังสะนะฮะ

เรื่องก็คืออย่างนี้ค่ะคือแบบลุงเขาไปบอกว่า
พระปลอมอันนี้เพราะผมยาวแล้วมันใส่หมวกปิดบังไว้

แล้วก็เขาทีนี้พระก็ลุกขึ้นมามีปากเสียงกันแล้วก็ต่อยลุงเลย
แล้วทีนี้คนก็เลยบอกว่าอ้าวทำอย่างนี้ได้ไง
เอาศาสนามาบังหน้านะเนี่ยที่มาแต่งตัวเป็นพระนี่ไม่ใช่พระหรือเปล่า
ทำให้คนมองดูแย่ด้วยแล้วก็บอกว่าใส่สบงแล้วทรงพลัง
คือเป็นพระแล้วใส่สบงแล้วต่อยใครก็ได้เหรออะไรอย่างนี้
ทีนี้พอโพสต์คลิปออกไปก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน
วิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะเป็นพระปลอมจริงๆอะ และยิ่งทำให้พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยนะครับ
โพสต์กันแล้วโพสต์กันอีกเนี่ยนะฮะก็แบบ
คือคนค่ะที่มัวหมองนะฮะคือไม่ควรทำ
อยู่แล้วแหละไม่ว่าจะใส่ชุดพระหรือไม่ทะเลาะกันต่อหน้าคนแล้วก็
เรียกคนนี้ว่าลุงเขาก็ยังไม่แก่นะคนที่ไปต่อว่าพระเนี่ยถูกก็ถ้าไม่ได้มัวเนี่ย

ยาวกว่าอาจจะยังไม่ใช่วันโกนเราก็ไม่ทราบ

ผ้ากุ้งอธิบายเกี่ยวกับเรื่องศิลปะว่าความเจตนาของเด็กคืออะไร

มีผู้ที่เป็นคนที่ชื่นชม พระกุ้งว่าพูดได้มีทางออกให้หมายถึงว่าจริงๆ

พระกุ้งเมื่อวันแจ้งแจ้งเกิดปกติเขาจะยิงมุกที่เราจะ

ไม่หมายถึงในแง่นี้คนจะเห็นว่า

จริงแล้วเขานี่เขาแบบว่ามีวุฒิภาวะในเรื่องนี้ที่ดีมากเลย

ภาพวาดของไอ้ผ้ากุ้งอะสมัยมันเรียนหนังสือเนี่ย
เพิ่งรู้รู้จักกันมาเป็นสิบสิบกว่าปี

แต่ไม่ได้วาดมาหลายปีแล้วใช่ไหม ไม่เผยแพร่ ไม่ค่อย เราไม่รู้
นักศึกษาก็อาจารย์คึกฤทธิ์รอซื้อซื้อ

คนละแบบ หนูอยากจะถามพี่เหมือนกันในฐานะที่พี่ค่อนข้างจะเอ่อ
เราอยู่ในช่วงกลางของคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่
พี่เหมียวกับพวกเราเมย์ยังคนรุ่นใหม่อยู่
อย่างแบบเราสองคนนี้คือกลาง

ก่อนที่คุณแม่จะถามพี่เหมียวพี่เมย์คุณแม่ใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งคะ

จนเมื่อที่หนูไปเสิร์ชอะ
วันนี้มันมีคำหนึ่งที่แบบนายกตู่เขาพูดบอกว่า

มันเป็นคำแบบสมัยตอนเก่า
เด็กวัยรุ่นนะคุณแม่ไป search กันหน่อยว่าไลฟ์บอย

ประมาณ ยี่สิบห้า สตางค์มาไม่ถึงบาทอะคือแบบ คล้ายๆกับว่า พูดไปก็ไลฟ์บอยคือพูดไป เป็นสบู่ เก่าแก่
ก็ไร้ค่าอะไร อ๋อ นั่นคือสมัยนายกตู่ แต่สมมติรุ่นฉันกับธนาธรก็จะประมาณพูดคำเดียวกัน เออหนูก็ไม่
ว่า จ๊าบ ว่าจ๊าบ เห็นไหมล่ะ อ่าใช่
เวลาธนทรจึงรุ่งเรืองกิจพูดจ๊าบ
ผมรู้จักครับว่า ก็วัยจ๊าบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรุ่นฉัน วัยจ๊าบ

โอ้โหนั่นไปไกลแล้วพี่ อะหมายถึงตอนพี่
หันมาถามแองจี้แล้วถ้ามารุ่นเรานี่คืออะไรอะ ใกล้กัน

เอ๊ะทำงานอะไรสมัยฉันไปทำตีท้ายครัวใหม่นะ

ก็ไม่รู้ฉันไม่ค่อยดูแคมฟ็อกอะ

นี่เราไปจากอุลต้าแมนไปถึงสมัยนั้นกันได้ยังไง

อุลต้าแมนพี่บางคนเขาก็พูดว่าไงรู้ป่ะ
ปล่อยให้โลกนี้เป็นโลกของเด็กรุ่นใหม่เขาบ้างเถอะ
พวกเราอายุสี่สิบห้าสิบเราอยู่บนโลกนี้ก็อีกสามสิบสี่สิบปี
แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยอายุสิบกว่ายี่สิบเนี่ยเขาอยู่ได้อีกห้าสิบหกสิบปี
เพราะฉะนั้นไอ้ความคิดของเขาถ้าสมมุติเราดูสัมภาษณ์
รู้สึกจะเป็นเมื่อวานกับจอมขวัญเนี่ยแหละเขาสัมภาษณ์เฮ้ย
ความคิดของเด็กก็บอกว่าเหมือนความคิดอยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นพระเนี่ย
เป็นเหมือนที่พึ่ง มันก็ตีมีนิ่งถูกพี่
เกี่ยวกับการปราบความทุกข์ความโศกความโลกภัย
เหมือนเวลาเรารู้สึกทุกข์อะไรคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าวัด
ก็จะเข้าถึงพระพุทธศาสนามากขึ้น
แต่โอเคละตามหลักจริงแล้วเนี่ยพี่ว่ายังไง
ก็ที่เขาทำเนี่ยนี่คิดว่าถ้าคนที่
เหมือนว่าพอถ้าจะตั้งไปว่าผิดเลยเนี่ย
มันก็จะจบแล้วเราจะพูดอย่างอื่นกันไม่ได้อีกเลย
ถ้ามันเปิดแล้วก็บอกว่าคือคือฟังก่อนนะ

หรืออะไรที่มัน ขัดกับสมมุติว่าขัดกับ
ก็ก็บวกบอกกันเพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้ไปหมด
อาจจะต้องแจกแจงแบบชัดเจน อย่างข้างหลัง

คือพระหันหลังให้กับสิ่งฟุ่มเฟือย
พระ หันหลังให้กับสิ่งที่นี่คือสิ่งที่แบบว่าอันนี้อยู่ที่ตีความละ

ถูกต้องไหมว่าเวลาที่ภาพวาดออกมาสักหนึ่งภาพเนี่ย
มันคืออะไรน้องปรากฏว่าหลุยวิกตองบางทีอะ
เราก็มองไม่เห็นเราควรจะเราอาจจะคุ้นชินกับลายกระหนก
เราอาจจะคุ้นชินแต่ปรากฏว่าเด็กมันมีนิ่งดีมากนะพี่
ว่าหันหลังให้กับสิ่งแบบอย่างนี้ฟุ่มเฟือย

แต่ไม่ใช่ด่าหรือว่าปิดเลย
มันก็จะไม่เกิดอะไรใหม่หรือว่าอะไรที่มันตีความ

สังคมมันมีความเห็นเยอะมีความรู้เยอะ
ที่เคยวาดรูปพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
แล้วก็ใช้สีแบบป๊อปหรืออะไรอย่างนี้

พี่ก็คือจากรู้สึกว่าเรา
เราทำด้วยความเคารพเราทำด้วยความที่แบบไม่ได้ไม่ได้
หมิ่นอะเพราะฉะนั้นก็จะแต่ก็จะมีคนพูด

แต่ของเราจะไม่ได้ดังขนาดนี้ก็เลยไม่ได้เจอแบบนี้
คุณดูก็เนี่ยเมื่อวานก็เป็นประเด็นทางสังคม
แล้วก็ทางทางไทยรัฐทั้งนิวโชว์แล้วก็คุณจอมขวัญ

ว่าใครถูกใครผิดมันก็อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วล่ะ

ปีนี้เป็นปีไอ้ไข่จริง

พี่วันที่แองจี้มันเอาคนที่สัมภาษณ์ไอ้ไข่มาหาหนูคนแรก

ตอนนั้นเป็นกลุ่มคนกลุ่มนึงเป็นกลุ่มชาวสวนยางในมูไนท์
เป็นชาวสวนยางซึ่งหาทางออกไม่ได้อยู่ดีเมื่อก่อน

มดดำเคยเล่าหลายรอบแล้วเหรียญไอ้ไข่เนี่ย

สมมุติซื้อบัตรคอนเสิร์ตเอกชัยศรีวิชัยหนึ่งใบ

เอาแล้วทำไมถึงมีมาแจกอะ

ประมาณของชำรวยเวลาทำบุญ

ใครซื้อบัตรคอนเสิร์ตเอกชัยหนึ่งร้อยบาท

ยังถามพี่เอกว่าพี่เอกเหลือบ้างไหม

เขาเป็นคนไม่เชื่ออะไรอย่างนี้อยู่ไงพี่เอกเขาเป็นคนไม่เชื่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
จนวันหนึ่งมะนางไปถามเจ้าอาวาสเนี่ยเหรียญไอ้ไข่จริงอะ
วันนี้เห็นทุกคนทำเหรียญไข่เหรียญไข่เหรียญไข่ออกมาขายหมดเลย จ
จริงแล้วอะมันคืออะไร ที่วัดเขาพูดไงรู้ไหมคุณไปซื้อกันอะ
ไม่ใช่เหรียญแท้นะฮะเพราะว่าเหรียญแท้น่ะเวลาไข่ทุกวันนี้ไข่เวลา
เวลาลงไข่ลงผ่านร่างยังมีอยู่นะ พี่ยังเคยเจอกับสอง
แท้จะเป็นยังไงสิบปีไข่ถึงทำเหรียญแค่ครั้งเดียว
ปีไข่ถึงจะทำเหรียญแค่ครั้งเดียว แล้วยังไงล่ะ
ทุกสิบปีพี่ไม่ใช่ที่เราเห็นปลุกเสกกันอยู่เรื่อยเนี่ย
เป็นนายทุนมาทำ เอาเวลาเราไปที่วัดที่เราเห็นน่ะนะคะ
เหรียญไข่จริงอย่างล่าสุดที่เขาเพิ่งทำไปเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ย
นาทีไม่เหลือแล้วตัวพี่เองพี่ขอไปจอง
พี่ยังได้กลับมาแค่องค์เดียวเององค์บูชาพี่ยังได้กลับมาแค่นั้น
คือเหรียญไข่จริงไม่เหลือแล้วที่ไข่จะลงมาทำพิธีจริง
เหรียญขายจริงสิบปีทำได้แค่ครั้งเดียว
แสดงว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากมายมีจำนวนน้อยมาก

หนูก็เลยถามที่วัดอ้าวสมมุติทำแล้วได้เงินทำบุญเยอะอย่างนี้
ทำไมไม่ทำไม่มีใครกล้าทำ
เพราะสมมุติเขาสั่งทำบอกว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์องค์ละ๑๕๐บาท
ถ้าสมมุติไข่สั่งให้ทำแค่นั้นคุณไปทำหนึ่งพันองค์ป่วย
พระที่อยู่ในวัดเจดีป่วยหรือกรรมการก็จะป่วย
งั้นแสดงว่าแต่ละครั้งที่ทำก็ไม่เท่ากัน
ก่อนที่นางจะเสร็จทำทำไมหนูเป็นเด็กๆอยู่ทำไมหนูถึงเชื่อไอ้ไข่เหลือเกินก็จะไม่เชื่อยังไงอะก็หนูขอบ้านหกล้านก็ได้หกล้านหนูขอบ้านสามล้านหนูก็ได้สามล้าน จากเมื่อก่อนนางยากจนเนาะแองจี้เนาะ เมื่อก่อนนางไม่มีบ้านอยู่นะ นะฮะอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์แต่วันนี้ มีการโพสต์ อ๋อ ใช่
กิจการตัวเองไม่ค่อยจะดีอยู่ถ้ากิจการตัวเองมีความเจริญรุ่งเรือง นะหลังจากบนบานสารกล่าวปรากฏว่า
กิจการรุ่งเรืองมากปีนี้ต้องยอมรับทุเรียนไม่ได้ราคาเหมือนปีที่แล้วปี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

คะ คุณดู เป็นปีเป็นปีมหากรรมไข่จริงๆแล้วแองจี้เนาะแองจี้ถ้าจะพูดไปพูดแองจี้เนี่ยเป็นคนที่ทำให้ฉันรู้จักไอ้ไข่
เริ่มมาตั้งแต่แรกใช่ไหมแรกอะพี่เคยมีฝันก็ตอนแรก แล้วได้เหรียญไหม แองจี้มีเหรียญไอ้ไข่ เดี๋ยวเอ็ดไปเดี๋ยวมีคนมาขอซื้อต่อ ไม่มี มีค่ะ
เหรียญก็ตอนที่ที่เราบูชามาคุณแม่ก็คือที่ที่รุ่นใหม่ที่เราได้มาใช่ไหมแต่ที่เราไปไป กุฏิ เจ้าอาวาสเราได้รุ่นเก่ารุ่นที่เป็นทำจากไม้ที่พี่หนุ่มกับพี่มดได้อะ โอ้รุ่นนั้นก็คือราคาสูงใช่ไหมคะ ตั้งแต่ แรก เลยใช่ไหม โอ้
แล้วก็ได้รุ่นใหม่มาที่เขาแบบให้บูชาองค์ละสองร้อยสามร้อยเดี๋ยวนี้องค์หนึ่งก็เป็นแปดเก้าร้อยเป็นหมื่น เป็นหมื่นก็มีแล้ว
แล้วหนูก็เลยเอาองค์เนี้ยไปให้พี่ที่รู้จักเนี่ยเขาก็บ่นว่าแบบเขาขายของไม่ค่อย ดี ฉ่ำ เดี๋ยว นี้ฉ่ำปิดยอดเดือนที่ผ่านมาเพิ่งให้ประมาณเดือนสองเดือนคุณแม่ อ่า ดีไหมแล้วดีเลย มันคืออะไร แล้วนี่ เห รอ โอ๊ย
ประมาณว่าเขาวิ่งเล่นอยู่ในวัดนั่นแหละพี่

ตอนกลางคืนมันนอนเนี่ยเขาก็จะพามันไปวิ่งเล่น ในฝัน

แต่ตื่นมาอีเด็กสองคนอีเด็กตัวพี่เหนื่อยมาก

แล้วทุกครั้งที่หนูขอเขามันก็จะได้

วิวได้ร้อยล้านวิวหรืออะไร ถูกต้องเรื่องยอดวิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่คนขอเรื่องค้าขายไหม
นั่นแหละค่ะอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคม
มีการเปิดเพจเฟซบุ๊คขายทารกค่ะพี่

พร้อมกับแฉกระบวนการของเพจดังกล่าวค่ะ
ที่มีการโพสต์ภาพเด็กทารกแรกเกิด
พร้อมกับประกาศหาคนมาอุปการะเด็ก
โดยอ้างว่าแม่เด็กท้องไม่พร้อม

ใช่หลายโพสต์ก็ปรากฏมีข้อความแบบว่าโอนจองนะ

นอกจากนี้ก็มีการแชร์ข้อความจากแชทค่ะ
มีคนส่งเข้าไปหาเพจดังกล่าวบอกว่า
กำลังท้องได้๓๔เดือน

แต่ก็ไม่กล้าที่จะเอาเด็กออกเพราะว่ากลัวบาป
ก็เลยอยากจะให้ทางเพจช่วยหาคนอุปการะ
ซึ่งทางเพจก็ตอบกลับไปว่าจะติดต่อกลับไป

ก็มีการระบุเพิ่มเติมถึงเคสดังกล่าวบอกว่า
ถ้าจำไม่ผิดเมื่อปีสองปีก่อนเนี่ย
พวกเขาเคยเล่นประเด็นนี้ไปละครั้งหนึ่ง
นึกว่ามันจะหมดไปแล้วนะเนี่ยแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายค้ามนุษย์หรือเปล่า
อุปการะเด็กท้องไม่พร้อมเนี่ยมันก็ดี
แต่พวกคุณเนี่ยจะคัดกรองยังไง
ไม่ให้พวกค้ามนุษย์เอาเด็กเหล่านี้ไปหาผลประโยชน์
บ้านเด็กอ่อนมีให้อุปการะเยอะแยะ
บางคนก็จะมองในมุมที่ต่างกัน

ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ก็ติดต่อไปยังเบอร์โทรศัพท์

ปรากฏว่าเบอร์ดังกล่าวไม่สามารถติดต่อได้แล้ว
นอกจากนี้ไอ้แฟนเพจเฟซบุ๊กเนี่ย
ที่เป็นเกี่ยวข้องกับการซื้อขายเด็กทารก
ก็ปิดเพจไม่มีการตอบรับใดทั้งสิ้นนะคะ

กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
มูลนิธิเด็กและผู้หญิงก็รับทราบปัญหาดังกล่าวเรียบร้อย

ว่ามันเป็นเรื่องเท็จจริงประการใด
ล่าสุดค่ะแฟนเพจนักสังคมสงเคราะห์เล่าเรื่อง
ก็โพสต์ข้อความบอกว่าวันนี้เนี่ย
กระแสโลกโซเชียลมีเรื่องเพจของคนกลาง

จัดหาครอบครัวบุญธรรมให้กับเด็กที่เกิดจากท้องแม่

ในฐานะที่ตัวเองเป็นนักสังคมสงเคราะห์วิชาชีพ
แล้วก็เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก
ขอแจ้งให้ทราบเลยบอกว่าการกระทำของเพจ
หรือบุคคลดังกล่าวที่ประกาศไป
กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก
มาตรายี่สิบหกทับสี่วงเล็บสี่นะคะ
ห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาทางสื่อมวลชน

เพื่อรับเด็กหรือยกเด็กให้กับบุคคลอื่นมาตรา เจ็ดสิบแปด

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
หรือปรับไม่เกินสามหมื่นหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็อาจจะมีความผิดตามกฎหมายอื่นด้วย
ที่สำคัญตอนนี้ก็อยากจะให้สังคมช่วยกันตระหนักนะคะ
ว่าการรับเด็กไปเลี้ยงมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจริงนะ
อันนี้พูดเลยก็คงจะเห็นจากข่าวแล้วว่า
ขนาดพ่อแม่จริงของเด็กบางคน
ยังสามารถที่จะแบบทำร้ายลูกตัวเองลูกในไส้ตัวเองยังได้เลย

ที่เรื่องของการถูกละเมิดทางเพศอีกเหมือนกัน
ดังนั้นการรับเด็กเป็นลูกบุญธรรมเป็นบุตรบุญธรรม
ก็ต้องดำเนินการด้วยนักวิชาชีพจริง

ใช่พร้อมหรือเปล่าแล้วสภาพจิตใจคืออะไรอะไรอย่างนี้
ทุกอย่างแหละ รับเด็กแปลงเพศทำอะไรต้อง อย่างฝรั่ง
ไม่อย่างนั้นต้องทำอยู่เป็นปีนะ

คือน้องก็มีแบบปัญหาแบบกระทบกระเทือนจิตใจอยู่แล้ว
ดังนั้นถ้าเกิดซ้ำซ้อนไปมากกว่านั้นปัญหาระยะยาวมันจะเกิดนะคะ นะ

ช่วงหน้านายกตู่ลงพื้นที่น้ำท่วมแล้วนี่

บนแม่น้ำชีแม่น้ำมูลแม่น้ำอะไรอะ
นั่งอยู่อูหน้าแม่น้ำเลย น่าจะมีคลื่นสักคลื่นสักคลื่นซัดมาปุ๊บทีเดียวเนาะ อืม นึกว่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะส่องเลขทะเบียนรถ น่ารักเขานะ

ไปที่รถนายกไหมฮะ

พี่หนุ่ม search ก่อนน่าจะอุบลคุณแม่ เดี๋ยวฉัน search ก่อน search ก่อน พี่หนุ่มรายงานข่าวอยู่ไหมคะ

นี่ไง เดี๋ยวอ่านงอนกูอีกป่
แล้วก็ นี่ไง เขาเขียนน่ารัก อยู่ที่แม่น้ำมูล

หนุ่มกัญเชียงน้ำกัดตีนอะไรคุณแม่อะไร
จะหาให้พาดรหมวยกูเดือดร้อนไปดู ขอโทษค่ะ อย่าไปหัวเราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันด่าพรุ่งนี้ นางมา เดี๋ยวเดี๋ยวฉันโดนด่า ก็ คือเขาต้องไปด้วยกัน นี่ไงเขาลงยาวเหยียดเลยในจีเขาคุณแม่

ว่าว่ารายงานรายงานไหนรายงานนางลงว่ายังไงก่อนก่อน

ท้ายจากน้ำยังน้ำชี

ทำให้รับผลสองเด้งเพราะเป็นจุดสุดท้าย

เล่าข่าวให้ฟัง เขาข่าวเที่ยง
เขาก็พูดเป็นเรื่องเป็นราว เขาก็ พาดหัวข่าว

น้ำมูลในจังหวัดอุบลเป็นแหล่งรับน้ำสุดท้าย
จากลงน้ำชีจังหวัดร้อยเอ็ด
ติดตามได้ในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะ
ถ้าอย่างนั้นเราขอสรุปโดยรวมด้วยกันที่คุณหนุ่มก็พูดเนี่ย
คือแม่น้ำมูลเนี่ยอยู่ที่อุบลถูกต้องไหมครับ
บลก็จะมีแม่น้ำโขงเหมือนกันนั่นแหละ
เป็นแหล่งรับน้ำสุดท้ายที่แองจี้ได้อ่าน
พี่หนุ่มเนี่ยก็จะรับน้ำเนี่ยจากแม่น้ำชีจังหวัด
ร้อยเอ็ดนะแล้วก็ยะโสธรเนี่ย
แล้วทั้งหมดเนี่ยก็จะมาลงสู่แม่น้ำโขงที่จังหวัดอุบลเนี่ย
ประกอบกับพายุเข้าฝนตกหนักในจังหวัดอุบล

นี่คุณหนุ่มกัญชัยเขาประกาศเอาไว้นะครับ
เพราะว่าเป็นจุดสุดท้ายที่จะรับน้ำอยู่แล้ว
หลายอำเภอในจังหวัดนี้น้ำท่วมหนักมาก

เราอาจจะไม่ค่อยมีคนนำเสนอเท่าไหร่

น้ำท่วมกันตอนนั้นหนักนะครับห้าเมตรนะฮะ

คนแก่เด็กเล็กบางคนไม่มีที่อยู่นะครับ

นี่คือสภาพชาวบ้านจริงที่เกิดขึ้น
ดอนที่สูงงูตะขาบก็เยอะไม่มีไฟไม่มีน้ำ
หน่วยงานต่างไม่มีอาหารห้องน้ำก็ไม่มี

เพื่อช่วยเหลือติดตามตามหน่วยงานและมูลที่ต่าง
ที่เขาจะบอกแล้วกันใช่ไหมพี่
อันนี้ก็พี่ก็เหมือนกันนะฮะอันนี้คือล่าสุดที่เราติดตามกันมาเกี่ยวกับการพื้นที่
เอาไปกับพี่บินไปกับพี่บินคุณแม่ อ๋อก็บอกว่าพี่เอกพันธ์ เออพี่เอกพันธ์
พี่เอกพันธ์พี่ไทยพี่ไทยก็ลงพื้นที่ช่วยพี่ไทยไป

นี่ไงเข้าไปกับอยู่พี่หนุ่มเนี่ย คือที่

ราชธานีถ้าดูตามแผนที่ประเทศไทยก็จะอยู่อีสานล่างทั้งนั้น

ก็ในตัวเมืองน้ำลงแล้วมันก็จะมีบางเขตพื้นที่มีเขตบางพื้นที่
ส่วนที่เป็นทุ่งกุลาร้องไห้ที่รถเมย์ไปมาเนี่ยน้ำลงหมดแล้ว
แต่ชาวบ้านแถวนั้นก็จะรู้สึกโอเคเพราะว่านาเขาแบบจากที่ไม่เคยมีน้ำปีนี้ก็จะ
มีน้ำบาง ตอนแรกฉันบอกพี่เหมียวว่าอะไรรู้ไหมปีนี้น้ำท่วมพี่เหมียวมด เออมันแรงอยู่ มันแรงจริงๆอะ ฉันบอกเขาตั้งแต่แรกๆเลย ก็อ่านแบบเฮ้ยมันสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเขื่อนนี้ก็สิบเปอร์เซ็นต์เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปทั่วได้ไงวะอีมดอ้าวสองเดือนผ่านไป ถึงหลังคาแล้ว ไม่ถึงสองเดือนพี่ ถึงหลังคาแล้วห้าเมตร
แล้วมันจะแรงไหมแล้วเหนือเขื่อนมีน้ำเติมไหมยัง
บอกว่าตอนนี้จะต้องมีผันน้ำออกกันแล้วล่ะ
เพราะว่าตามเขื่อนน้ำปริมาณสูงเพราะว่าอย่างเช่น

ตอนนี้คือหลายที่เนี่ยบางพื้นที่หยุดผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยซ้ำไป

ตอนนี้ แล้วอย่างนี้ตอนนี้นายกไปที่ไหนบ้างคุณแม่
นายกรัฐมนตรีนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เดินทางเป็นประธานประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัย
และการช่วยเหลือความเดือดร้อนให้กับประชาชน

ก็บิ๊กตู่นะแล้วก็คอรมอคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ใช้เดินทางโดยนักลงทุนทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของทุกเดือนส่วนใหญ่เนี่ย

จากทะเบียนรถนายก
ฮะครั้ง แต่ละครั้งหลาย ๆ ครั้งก็ออกเลขทะเบียนรถตรงนายกมาหลายงวด

เขาบอกวันที่สี่ สี่กันยาที่ผ่านมานายกไปพิศนุโลก
ติดตามสถานการณ์อุทกภัยแล้วก็การช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเนี่ย
อันนี้เรานำเสนอไปแล้วที่นายกไปพิศนุโลกนะฮะ
นายกไปสุโขทัยอีกเปลี่ยนรถอีก

วันที่เก้ากันยายนคือเมื่อวานนี้เก้าเดือนเก้า นะฮะ เก้าห้าแล้ว

นายกเนี่ยไปยะโสธร
ยะโสธรเนี่ยทะเบียนรถของนายกก็คือ
เจ็ดกไก่ปใบไม้
ห้าหนึ่งสองห้า นะฮะ เลขห้าทุกคัน
จากนั้นบิ๊กตู่เดินทางไปยังจังหวัดอุบลราชธานีโดยเฮลิคอปเตอร์

นี่โบกไม้โบกมือใหญ่แล้วบิ๊กตุ มีครบมีครบทุกเบอร์แล้ว

ไม่มีเด็ดเลยไม่ซ้ำแล้วอะ
มีแต่เลขเบิ้ลอะอันแรกอะ

นี่นายกเกาหลีมาเมื่อไหร่ นายกเกาหลีกลับไปแล้ว
แล้วคนนั้นที่หล่อมีรูปไหม ฮะนายกกลับไปแล้วเกาหลีกลับไปแล้ว
ไปแล้ว ไปสนใจอันนู้นนายกของบิ๊กตู่ไม่หล่อ
สถานการณ์ คุณพี่ค่ะคุณพี่ดูอะไรนะคะ
รปภ ครับผม สถานการณ์น้ำ
ที่ไหนอีก ตามกันอย่างใกล้ชิดนะเพราะว่าวันนี้ฝนก็จะมาอีกหนึ่งละลอก
ถูกต้องแม้กระทั่ง เตรียมตัวกันเลย
อันนี้นะคะอันนี้ของเมืองไทยไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้าง
ตอนนี้ต้องบอกว่าไต้ฝุ่นฟ้าใสก็ถล่มโตเกียวอ่วมกันเลยทีเดียวนะคะ

คนตกค้างอยู่ที่สนามบินนาริตะด้วย
สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานบอกว่าไต้ฝุ่นฟ้าใสพัดถล่มกรุงโตเกียวของประเทศญี่ปุ่น
และพื้นที่โดยรอบตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ที่เก้ากันยายน
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงตอนนี้
ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วสามรายบาดเจ็บมากกว่าห้าสิบคน
ขณะที่ทำให้ภาคการขนส่งก็ปั่นป่วนกระทบคนเดินทางเกือบสามล้านคนค่ะ
ก็ทำให้มีผู้ตกค้างอยู่ที่สนามบินนาริตะเป็นจำนวนมากเลย
ระงับบริการรถไฟทุกสายในเทศบาลกรุงโตเกียวและพื้นที่โดยรอบทั้งหมด
ตั้งแต่ก่อนที่ไต้ฝุ่นฟ้าใสจะขึ้นฝั่งที่จังหวัดชิบะ
เมื่อเวลาห้านาฬิกาของวันจันทร์ก่อนจะค่อยกลับมาให้บริการบางส่วน
ในช่วงเก้านาฬิกานะคะมีผู้คนมารอขึ้นรถไฟฟ้าที่สถานีโตเกียวยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตร
ส่วนที่ท่าอากาศยานานาชาตินาริตะก็มีผู้โดยสารตกค้างอยู่ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คนในคืนวันจันทร์
เนื่องจากว่าระบบขนส่งสาธารณะที่เชื่อมต่อกับสนามบินยังไม่เปิดให้บริการ
ทางสนามบินก็ยังขยายเวลาทำการไปจนถึงหนึ่งนาฬิกานะคะของวันอังคาร
ทั้งนี้ในขณะที่ไต้ฝุ่นฟ้าใสก็จะเคลื่อนตัวผ่านภาคตะวันออกของญี่ปุ่น
กระแสลมอุ่นจากทางใต้ก็พัดตามพายุมา
ส่งผลให้อุณหภูมิทั่วเกาะญี่ปุ่นเพิ่มสูงขึ้น
อย่างเช่นที่เมืองคูวนะจังหวัดมีเอ
อุณหภูมิเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียส
ก็อุณหภูมิเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ดจุดหก องศาเซลเซียสด้วย อืม
มีพายุแล้วร้อนตับแลบเลย

พี่แล้วเวลาญี่ปุ่นร้อนจริงนะ
เพราะอะไรมันมีลมร้อนหรือมันร้อนแบบแก้ผ้าเลย
หน้าร้อนแบบอยู่ได้แต่โรงแรม
ช่วงนี้สิงหาสิงหากัญญา

มันร้อนแห้งมันร้อนแห้งจริงพี่
พี่ไปเจอฮีตเวฟที่เยอรมันแบบ
เยอรมันก็เวลาร้อนร้อนหนักใช่ไหมคะอยากจะ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้ฝนฟ้าอากาศที่เราต้องติดตาม
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะมานำเสนอนั่นก็คือว่า
เกิดเรื่องที่ประเทศอังกฤษนะคะ
รายงานเรื่องนายปีเตอร์ลาลอเป็นนักกีฬาชาวออสเตรเลีย

หรือไม่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาท

ยอดที่เขาเอามาเซ็นที่เขาได้รับนั่นก็คือ เก้าหมื่นเก้า
พันเก้าร้อยแปดสิบสาม ล้านกว่าบาทเนี่ยนะ
ล้านบาทค่ะคุณมดดำค่ะ

ผลจากการตรวจสอบพบว่าบาร์เทนเดอร์กดผิด
กดยังไงเนี่ยกดเกินไปกี่เลข
เกินไปเกินความเป็นจริงไปมาก

เขาบอกว่าเขาบอกว่าขอบ่นจนกว่าการจ่ายเงินคืนจะเสร็จสมบูรณ์
มันเป็นเวทีที่ดีนี่อันนี้เขาก็ประชดนะ

แต่ไม่มีเหตุผลใดเลยที่มันจะควรจะมีราคาแพง

ภายหลังจากเขามีการเผยแพร่แล้วมีคนเข้าไปกดถูกใจค่ะ

เซ็นไปก่อนไม่ไม่เอามาอ่านแล้วแบบ

พี่มดดำผมขอเป็น เอฟ ซี พี่นะครับ
ดำ เอฟ ซี เยอะนะคะ เอฟ ซี เยอะจากอะไรคุณแม่
แฟนคลับ อ๋อแต่

แอนจี้คิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะเขาต้องมีมันต้องมี
อะไรอะไรอะไร มันต้องมี ไม่ เอฟ ซี ก็

เฟคคลับหรือแฟนคลับ แฟนคลับ

นี่เบรกหน้านี่เดี๋ยวคุณแม่อ่านข่าวนี้
น้องอะเห็นพี่สัมภาษณ์แน็กชาลีลูกรักพี่มดดำเลยนะนั่นน่ะ

สรุปแล้วฉันก็ไม่เอามามาออกรายการอีกแล้ว
เพราะกลายเป็นมันมาแฉฉันหมดเลยเธอ
น้องดูอยู่ บอกว่าผู้ชายที่
บ้านคุณแม่มดดำคุณแม่ไล่จับของเขาหมด บ้า น่าเกลียดถ้าหนูอยู่ตรง ใช่ โอ้นักพูดอย่างนี้ในรายการเลยอะ
ข่าวของคุณแน็กซะหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ คนเราเนี่ยนะ บทมันจะดังอะ

คือไอ้แน็กเนี่ยไม่รับงานประมาณกี่ปี
แองจี้สองปีสองเกือบสามปีพี่

ชีวิตอยู่ได้ด้วยอะไรไม่ทำงานเนี่ย
สมัยก่อนเขาเป็นแม่เขาเป็นคนเก็บเงินเก่งมาก
คือสมมุติแม่เขาจะเปิดบัญชีไว้ให้ลูกเขาเลย

เป็นคนที่ดีสุดแม่ไอ้แน็กเป็นคนที่อย่างนี้เลยล่ะ
เมื่อก่อนแม่เลี้ยงลูกด้วยอาชีพอะไรรู้ไหม

แม่เป็นหมอดูที่ดูดวงแม่นมาก

แม่แม่ไม่เป็นห่วงลูกบ้างเหรอ
มันไม่ทำอะไรเลยเขาบอกเดี๋ยวตามดวงอะ
เดี๋ยวลูกเขาจะกลับมาตอนนี้ตอนเขารู้หมด
เหมือนที่แน็กลงรูปแล้วแซวตอนแม่เหมือนนั่งสมาธิ
หรืออะไรสักอย่างนางก็แซวแม่ตัวเอง
มันเป็นคนที่ไม่อยากให้แม่เป็นหมอดู
มันก็เลยพยายามกันทุกอย่างที่ไม่ให้แม่ดูดวง
แล้วอยู่ดีใครจะไปคิดว่ามันไปนั่งดูมวยอะ

นั่งดูมวยไปนั่งดูเขาชกมวยไฟล์สุดท้าย
จะเป็นเจ้าขุนกับแบงค์

แบงค์ทิติโอเคคนหิวแต่อีแน็กกลายเป็นแบบว่าเกิดแบบว่า

แล้วเราดูแล้วก็สนุกกับสิ่งที่เขาเขียน

ภายในระยะเวลาไม่กี่ที่เขามีคนตามมาเนี่ยห้าแสน

คลิปที่มีคนพูดถึงเยอะที่สุดก็คงจะเป็นคลิปล่าสุด

เขาบอกเขาอยากเห็นภาพเหมือนกันว่าเขาล้มอะไรยังไงขอกล้องวงจร

ได้ภาพมา ซึ่งฟังหน่อยฮะไปฟังสักนิดนึง ไปฟังซะเต็ม
หำของเขาตกกระแทกบันไดโอ้โห แต่เขาก็ลุกเดินต่อไปได้หำของเขาแข็งแกร่งจริงๆ เป็นคนอื่นอะ ไม่แต่
วัยวะเพศประคองตัวมันได้

คือสมน้ำหน้าไอ้บ้า

มันไม่กล้าเข้าห้องน้ำสาธารณะ

จะมีคนไปดูอวัยวะเพศ

นะฮะเขาก็บอกว่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยเจ้าเจ้าของห้าง หลานจริงๆใช่ไหม
ที่แน็กเนี่ยไปลื่นตกบันไดเนี่ยเป็นคนส่งคลิปมาให้แน็ก
เป็นคนส่งคลิปมาให้แน็กนะฮะไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งคลิปดังกล่าวแน็กก็ได้ตอกย้ำความใหญ่บึ้มอลังการนะของ
วัยวะเพศหรือของลับเข้าไปอีก
หลายคนเห็นคลิปนี้ถึงกับเสียน้ำตา
ยิ่งกว่าอ่านคือหัวเราะจนน้ำตาไหล

ไม่ได้เศร้ากับเรื่องแต่ขำจนน้ำตาไหลจริง

แสนใจดีฮะให้คนเก็บคลิปนี้ไว้ให้ผม
เขาบอกมุมนี้ชัดสุดแล้ว
และที่สำคัญผมมีโอกาสได้ไปเจอคนแถวนั้น

วันนั้นพี่สงสารน้องมากเลย

จนน้องเดินออกมาพี่ค้ำกันแบบหยุดไม่ได้เลย
อีกคนก็บอกว่าพี่ก็งง
เดินมาเจอเพื่อนร้องไห้ถามว่าเป็นอะไร
เพื่อนบอกขำจนน้ำตาไหลอดทนไม่ไหว
ผมขอเรียกเหตุการณ์ว่าปรากฏการณ์หำฟาด

โอ้ตกใจตกใจ

ไม่ได้เลยคุณแม่แต่แน็กเป็นคนธรรมชาติมากเลยเนาะ

ไม่ดอน ก็คือหายไปหลายคิวแล้ว

แน็กเขาก็เป็นคนแบบนี้ชัดเจนเขาเป็นคนน่ารักนะเขาน่ารักของเขา

เหมือนว่าให้เหตุผลว่าอะไรจะไปดูแลสัตว์เลยสักอย่างนั่นแหละ
ดูแลเออให้เหตุผลจะไปดูแลสัตว์ด้วย

มันเป็นอย่างนี้มานาน หมาอะไรของเขาแบบ
พี่รู้ไหมเหตุผลที่หนูไม่รับโทรศัพท์มาหนึ่งปีเพราะอะไรรู้ไหม

มันโทรมาฉันก็บอกว่าโอ้โหสงสัยมันคงคิดถึงกู

เออดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำอะไรนะ

เอางูทั้งกงจะมาปล่อยไว้ที่บ้าน
เดี๋ยวพี่หนูปิดมือถือแทบจะไม่ทัน

ก็มันจะเอากงงูที่มันเลี้ยงงูเหลือมไว้
คือเวลาคนจะตีงูมันก็จะไปเก็บงูมาอะไรอย่างนี้

อีกข่าวหนึ่ง เขาก็เห็นเธอเลี้ยงอยู่

มาก็เพิ่งมาคุยกับมันเนี่ย เดี๋ยววันหลังเกิดบ้าน

คิดว่าลูกชายคิดถึงไงมันคิดถึงซะเมื่อไหร่ล่ะ
เอ้าไปเรื่องของคุณเวียคุณเบลล่าบ้าง
ก็เรียกว่าเป็นกระแสเป็นประเด็นมากมายทีเดียวนะคะ
ก่อนหน้านี้ทีนี้ก็ออกมาต้านกระแสกันสักนิดนึง
แบบว่าโพสต์ข้อความกันไปแบบ
เสิร์ฟคอมเมนต์หวานถี่ใส่กัน
แบบว่าให้คนตาดี ตาวาวกันหมดเลย

ไปขอวีซ่าด้วยกันจะไปไหนหรือเปล่า
ก็ยังคงเป็นประเด็นให้คนแบบสนใจอย่างต่อเนื่องเลย
สำหรับกระแสดราม่าระหว่างนางเอกสาวดาวรุ่งชิง
คริสถานะคะที่มีข่าวกิ๊กกักกับพระเอกหนุ่มคุณเวียสุโกลวัฒน์
หวานใจของนางเอกสาวเบลล่ารานี
ล่าสุดค่ะวันนี้สาวเบลล่าก็โพสต์ภาพถ่ายกล้องฟิล์มนะคะ
ลงในอินสตาแกรมของตัวเองก็ใส่เสื้อแหวก
ลึกโชว์ความเซ็กซี่แล้วก็แบบโพสต์ท่าแบบ fierce เลยทีเดียว

ไม่นานหนุ่มเวียก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่ามุมดีแบบดี
พร้อมกับอีโมจิยิ้มแป้นทำเอาแฟนคลับก็ไปแห่แซวกันยกใหญ่เลยทีเดียว
จากนี้ยังมีแฟนคลับคอมเมนต์บอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
มีคนไปทำวีซ่าเห็นเวียและเบลล่ามาพากันไปทำวีซ่าด้วย
โดยระบุว่าเป็นวีซ่าไปยุโรป
นอกจากนี้ยังมีโพสต์อื่นของสาวเบลล่าอีกบอกว่า
ที่ช่วงนี้หนุ่มเวียเข้ามาคอมเมนต์อยู่บ่อย
เรียกได้ว่ากระแสดราม่าไม่มีผลกับทั้งคู่เลยจริง
ยังคงเสิร์ฟคอมเมนต์หวานถึงกันตลอด
อย่างไรก็ตามค่ะคุณหนุ่มเวียก็มีนัดให้สัมภาษณ์เปิดใจ
เรื่องราวทั้งหมดในวันที่สิบสามกันยายนที่จะถึงนี้
เอาเป็นว่าขาเผือกก็ตั้งตารอฟังกันได้เลยนะคะ
จ้ะสิบสามจะแถลงข่าวคุณเวียสุกลวัฒน์
สาววันศุกร์แหมเรียกวันใดนะ ศุกร์สิบสามด้วยนะ น่าจะมีงานอะไรไหม นี่แต่อีกคนนึงนะคะ
เพิ่งเข้าพิธีวีวาเมื่อช่วงปีที่ผ่านมาเสียงต่ำหน่อยนะฮะ
สำหรับหนุ่มแท็กพระรันยูกับไฮโซเบลนัทพรเองตระกูลนะคะ

ล่าสุดมันเกิดเรื่องว่าคุณแท็กเนี่ยไปออกงานพร้อมภรรยาด้วยนะคะ
แล้วก็ลูกด้วยเนี่ยก็มาโพสต์ว่าเราได้คุยกันแล้วนะครับ
ว่าเราจะอยู่ในฐานะพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกขอบคุณครับ
พร้อมกับลงแคปชั่นว่าทุกครอบครัวมีปัญหา
แต่เราจะแก้ยังไงแต่ทุกอย่างเราก็ทำเพื่อลูก

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้าที่แท็กจะโพสต์เนี่ย
ว่าประกาศแยกทางกับไฮโซเบลเนี่ยนะคะ
ทั้งคู่ก็เพิ่งพาน้องพาลันไปออกงาน
พอเขาประกาศเลิกก็บอกสาเหตุแบบนี้
ก็เพิ่งจะเข้าพิธีวิวาเมื่อเดือน
พฤษภาที่ผ่านมาเองนะคะ
ทีนี้ก็ไม่แค่นั้นมีโพสต์ต่อจาก

แน่นอนคุณเบลมาล่าสุดนะฮะ

คุณเบล คุณเบลออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
โพสต์นะฮะคุณ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เขาว่าอย่างนั้นอย่างที่พี่เหมียวบอกกันไป

ว่าเราคุยกันแล้วว่าเราอยู่ในฐานะพ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูก

คุณเบลอดีราเองตระกูล
อย่างที่บอกว่ามีทายาทตัวน้อยเป็นลูกชายด้วยเนี่ยนะ
ลูกเพิ่งคลอดเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ความรักทั้งคู่ทั้งแท็กแล้วก็เบล

เมื่อหนุ่มแท็กโพสต์ข้อความอย่างที่พี่เหมียวพูดเมื่อกี้นี้

เราได้เคยคุยกันแล้วว่าเราจะอยู่ในฐานะพ่อและแม่
ทุกครอบครัวมีปัญหาแต่เราจะแก้ยังไง
แต่ทุกอย่างเราก็ทำเพื่อลูก
แล้วก็อีกรูปหนึ่งของคุณแท็กเนี่ย
คุณแท็กพระรันยูก็ได้โพสต์ภาพอุ้มน้องพารัน
พร้อมแคปชั่นเนี่ยไม่ว่ายังไงพ่อก็รักลูก
ไม่มีทางที่จะเลี้ยงทิ้งลูกไปไหน

ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าที่ดารา
หนุ่มแท็กจะโพสต์ประกาศแยกทางกับไฮโซเบล
ทั้งคู่เพิ่งพาน้องพารันลูกชายตัวน้อยเนี่ย
ไปออกงานร่วมกัน เขาว่าอย่างนั้นนะ นี่ไง

หนุ่มแท็กได้โพสต์ประกาศเลิกลากับภรรยา
พร้อมบอกถึงสาเหตุทั้งที่เพิ่งเข้าพิธีวิวา

ล่าสุดคุณเบลอดีราเนี่ย

ถึงเรื่องที่ระบุว่ายินดีด้วยค่ะ

เราไม่เคยพูดอะไรอยู่แล้ว

เขาจะคุยกันไหมหมายความว่าเขาได้คุยกันก่อนหน้านี้ไหม

แบบนี้ไม่น่าคุย ก่อนที่ก่อนก่อน ก่อนที่จะโพสต์อะไรว่าจะโพสต์ว่าสถานะเป็นไงเนี่ยใช่ไหม
ไปคุยกันไหมว่าตกลงนะเพราะเขาบอกว่า
เราได้ปรึกษากันแล้วว่าจะเป็นพ่อแม่ ถูกไหม

แต่พอผู้หญิงก็คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ

ก็เพิ่งไปออกงานด้วยกันมาเอาเด็กน้อยไปออกงานด้วยใช่ไหมล่ะ

แต่คนก็จับแต่คนก็จับสังเกตว่าเขาไม่นั่งด้วยกันนะ อาจจะทะเลาะกันแล้วก็

แต่วันนี้ก็ชัดเจนแล้วล่ะก็คงเป็นพ่อแม่
ถูกก็คงงอนกันอะ

บางคนก็บอกออกมาแล้วอะไรอย่างนี้
ก็ต้องดูติดตามกันไปก็เดี๋ยวต้องรอเขาออกงานเนาะออกรายการ
ถามพี่แท็กนางจะด่าหนูป่ะเนี่ย
ช่วงหน้าเป็นเรื่องของอเล็กสายเปย์ตัวจริง
เล็กซ์ธีรเดช เอามาเรื่องของใครดีเอาอัปเดตก่อน
เดี๋ยวดูพี่แท็ก ก็ปรากฏว่าข้อความเขาลบไปแล้ว

ก็เป็นภาพพี่แทนเนี่ยขอบคุณครับผมแต่ผมขอนอนก่อนครับ

เมื่อกี้นี้ที่เราดูภาพกันในข่าว
แต่ข้อความที่ว่าคุยกันแล้วไม่มีแล้ว

ตามนั้นเลย สะดุ้งเปล่า หลับ

ฉลองวันเกิดถึงนิวซีแลนด์เลยทีเดียว

ต้ยที่ครั้งนี้ฝ่ายชายนั้นพาไปสวีทไกลถึงนิวซีแลนด์ค่ะ ซึ่งหนุ่มอเล็กก็เผยบอกว่า
คลิปนี้เนี่ยเป็นทริปที่เขามอบเป็นของขวัญให้กับเต้ยนะ
เพราะว่าตอนวันเกิดเต้ยผมได้มอบตัวให้กับเขาไว้
เป็นตัวแบบว่าให้พาไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ซึ่งเขาก็เลือกที่นี่ค่ะ
แล้วก็เลือกช่วงนี้ถามว่าเตรียมเสิร์ฟความหวานไว้ยังไงบ้าง
จริงก็ไม่ได้หวานอะไรหรอกเพราะประเทศที่
ก็เป็นประเทศที่เขาจะไปครั้งนี้เป็นประเทศที่เราทั้งคู่ไม่เคยไปมาก่อน
เป็นทริปที่แบบขับรถเที่ยวกันแบบง่าย
ซึ่งมันก็น่าจะทำให้เราได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้น
ทริปนี้เนี่ยเราไปกันแค่สองคนค่ะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยก็น่าจะออกให้เขา
เพราะว่าเป็นทริปของขวัญวันเกิดของเขา
แต่ถามว่าผมพร้อมไหมเรื่องค่าใช้จ่ายผมพร้อม
เพราะมันก็คือของขวัญวันเกิดที่ผมตั้งใจมอบให้เขา
สำหรับแพลนคร่าวของทริปนี้ก็ขับรถเที่ยวโดดร่ม
แล้วก็หลายอย่างเลยค่ะส่วนของขวัญที่จะให้เขา
เรายังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยขอแค่ความสัมพันธ์ของเราดี

ไม่รู้ค่ะหนูไม่ค่อยรู้จักพ่อแม่เขาค่ะ
ดูมันดิ ดูมันสิ

ก็หนูเป็นคนพูดความจริงคุณแม่ถ้าหนูเจอหนูอ๋อเคยเจอค่ะ
อย่างเงี้ยทั้งพ่อทั้งแม่
ก็หนูไม่เคยเจอให้หนูบอกว่าน่ารักค่ะ
ถามว่าหนูตอแหลอีก

ตอนนี้เป็นไอดอลเกอร์กรุ๊ปที่ได้รับความนิยมอย่างมาก

แล้วก็ลายการเต้นของเธอนั้นดูเป็นเอกลักษณ์

เกาหลีมียอดผู้ติดตามสูงสุด
ตอนนี้ก้าวกระโดดความฮอตไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว

ที่คำนวณแล้วชนะไปหนึ่งหมื่นสองพัน

ชนะอะก็ชนะอะ เออชนะเป็นหมื่นอะมียอดแบ็คพิงเขาเอ้ย ก็ชนะเป็นหมื่นอะ

นี่นางวันนั้นลูกสาวคุณนายธัญญาอยากไปเจอมาก

ไปเจอลิซ่าคุณนายธัญญาก็พาไปเจอ
เพราะว่าเวลานางมากรุงเทพนางก็ไปกินข้าวอะไรง่าย

นางเป็น friend กันเหรอเธอ เดียน่าฟิลิปโป้เหรอ น่าจะรู้จักกันแหละ เออ เพราะว่า

แกรมของเขา แล้วบอกว่าพี่คนสวย

พวกเราหยุดพวกเราหยุด มึงเนี่ยนะติดเชื้อแว้งมาจากกัญชัยได้เยอะนะ

ให้ไปถ่ายรูปด้วยกันไหมคุณแม่
ว่าหล่อนนี่มันคืออสรพิษ
เอางี้คุณผู้ชมไม่รู้จะเชียร์ฝ่ายไหนสองคนนี้นะคะ
ไปช่วยกันเชียร์ไปช่วยกันเชียร์ช้างศึกไทยของเราฝ่าสมรภูมิบอลโลก สองพันยี่
ทีมชาติไทยก็จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย
ส่งเสียงเชียร์ติดจอทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้นะคะ
นี่เลยหลังจากจบรายการ ข่าวใส่ไข่
พร้อมแล้วเราส่งกำลังใจไปเชียร์ให้กับประเทศไทยกันนะฮะ สู้ตาย

ถ้าอย่างนั้นเราปล่อยให้คุณไปเชียร์บอลกันเลยแล้วกันฮะเป็นที
ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยแข่งกับอินโดนีเซียในค่ำคืนนี้
ศูนย์ค่ะ ศูนย์ค่ะห้ามพลาด